คดีน้องฟอสน้องสปายค่ะ
เรื่องของนางสาวปวีนาหรือน้องสปายนะคะน้องฟอสนายอนันตชัย
คดีนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมดหกคน

ควบคุมตัวได้แล้วห้าคน
อีกคนนึงเนี่ยยังหนีอยู่ยังจับไม่ได้

เพราะว่าผู้ต้องหาทั้งห้าคนที่ถูกเจ้าที่ควบคุมตัวเอาไว้

เสียอ้วนเป็นคนสั่งเสียอ้วนเนี่ยสำคัญเลย

น่าจะหลบหนีอยู่ที่ประเทศกัมพูชา
แล้วก็ได้มีการประสานกับทางการกัมพูชา

ให้ควบคุมตัวเสียอ้วนมาดำเนินคดี
ถึงขั้นผอบตรบอกว่ามีสองทางเสียอ้วนอะ

ทีนี้ผู้ต้องหาคนล่าสุดที่ควบคุมตัวได้ก็คือ
ในบ่าวในบ่าวให้ข้อมูลตอนที่ยิงน้องฟอสน้องสปายเอาไว้ว่า
คนที่ยิงมีสองคนคือเสียอ้วนกับตัวในบ่าวเอง
คือเสียอ้วนลงมาจากรถก็ถือปืนมาสองกระบอกเลย
ยิงน้องสปายคือยิงน้องผู้หญิงแล้วก็ขึ้นรถไป

บ่าวเนี่ยลงมาจากรถอีกทียิงฟอส
แล้วก็ยิงสปายซ้ำอีกเนี่ยแล้วก็หนีกันไปเนี่ย
เบื้องต้นตอนนี้ก็ยังเหลือเสียอ้วนคนเดียวนะคะที่ยังไม่เจอ
แต่ว่าล่าสุดวันนี้เนี่ยค่ะในพื้นที่ที่เขาชีจันทร์
มาปรับพรมน้ำมนต์เพื่อปัดรังความในพื้นที่เกิดเหตุด้วย
นายอนุชาอินทศรในอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกอาทรชิ้นทองผู้กำกับการสพนาจอมเทียน
ก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
จัดพิธีทำบุญที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์
โดยถวายพัฒนาหารแด่พระสงฆ์เก้ารูปจากสำนักปฏิบัติธรรมเขาพลอย
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับน้องฟอสน้องสปายผู้เสียชีวิตนะคะ
น้องสปายก็คือนางสาวปวีนานาเมืองรัก
น้องฟอสก็คือนายอนันตชัยจริตรำอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ
ได้มีการนิมนต์พระครูสังครักษ์พงศิริปพัสโร
เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมเขาพลอย
ก็ไปสวดแผ่เมตตาบริเวณจุดเกิดเหตุค่ะ

เพื่อปัดรังความไล่สิ่งอัปมงคลออกจากพื้นที่
แล้วก็มีการประพรมน้ำมนต์ให้กับพ่อค้าแม่ค้า

จากเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสองคนแล้ว
ก็เป็นการทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับคนที่อยู่แถวนั้นนะคะ

ก็เหมือนกับปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากพื้นที่ไป
ทีนี้ในการตามตัวเสียอ้วนนะคะ
ผู้ต้องหาคนสำคัญคนสุดท้ายที่ยังจับไม่ได้เนี่ย
พันธุ์ตำรวจเอกอาทรชิ้นทรผู้กำกับการสพนาจอมเทียนบอกว่า
ผู้บังคับบัญชากำชับให้เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย

สร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
สพนาจอมเทียนก็ส่งสายตรวจออกตรวจตราตามสถานที่ต่างๆ
ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวประชาชนแจ้งเบาะแสหน่อย

ส่วนเรื่องของเสียอ้วนความคืบหน้าในการจับกลุ่มตอนนี้

ก็คือยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยว่าตอนนี้
ความคืบหน้าในการจับเสียอ้วนถึงไหนยังไงแล้วนะคะ
คือท่านบอกว่าท่านยังเปิดเผยความคืบหน้าไม่ได้

ไม่รู้ไงคือยังไม่มีอะไรมาเพิ่มเติมเลย

คือมุมหนึ่งถ้าเสียอ้วนไปกบดานอยู่ประเทศเพื่อนบ้านจริงเนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นความลำบาก

เพราะว่าก็ต้องขอความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหม
ขอความร่วมมือไปแล้วแต่ก็ยังยังรอความคืบหน้านะคะ